ที่จะปรับตัวเพื่อดิ้นรนให้หลุดพ้นจากวงจรราคาข้าวที่ตกต่ำณขณะนี้
ไปดูแนวคิดลูกชาวนาช่วยขายข้าวกันบ้าง
หรือถ้าหากคุณผู้ชมหรือแม้แต่เราสามคน
อาจจะไม่ใช่ลูกชาวนาโดยตรงแต่ก็สามารถจะช่วยขายข้าวได้

แนวคิดนี้จากอาจารย์คณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ
อาจารย์เดชรัตน์สุขกำเนิด ก็มีการเปิดเผยถึงแนวคิดการขายข้าว
ทั้งแบบออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์
เบื้องต้นอาจารย์บอกว่าแนวคิดแบบนี้แนวทางแบบนี้
จะสามารถยกระดับราคาข้าว
จากที่อยู่ประมาณ แปดพัน บาท เก้าพัน บาท
ขยับมาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทได้นะครับ
แนวคิดแรกครับนี่คือโมเดลขายตรงข้าวสารครับ
โดยหลักๆก็คือว่าจะต้องมีการสร้างเครือข่ายลูกชาวนาขึ้นมาก่อน
ลูกชาวนานะครับก็จะแบกฮิ้วข้าวสารกันมาครับ

พอสร้างเป็นเครือข่ายได้แล้วนะครับ
สินค้าเหล่านี้จะถูกส่งตรงไปถึงผู้บริโภคโดยที่ตัดวงจรนี้ออกไปครับ
พ่อค้าคนกลางซึ่งก่อนหน้านี้หลายคนมองว่า
นี่แหละครับจะเป็นคนที่บวกราคาขึ้น
ทำให้จากจุดเริ่มต้นไปกระทั่งจุดสิ้นสุดเนี่ย
ราคาถูกบวกไประหว่างทาง
แนวทางแบบนี้ขายตรงเลยครับ
ตัดวงจรนี้คนกลุ่มนี้ออกไป
ราคาจะเพิ่มขึ้นไม่มากนัก
ไปดูรายละเอียดปลีกย่อยพร้อมกันครับคุณผู้ชม

หลักคือจำเป็นจะต้องมีเครือข่ายลูกชาวนา
หลังจากนั้นเมื่อสร้างเป็นเครือข่ายได้แล้ว

มหาวิทยาลัยก็ได้ในสำนักงานก็ได้
สถานที่ราชการก็ได้เช่นเดียวกัน

ดังนั้นจากเครือข่ายคนละ หนึ่ง กิโล สอง กิโล

พอรวมกันแล้วนะครับเป็น สิบ ยี่สิบ กิโล
มีโอกาสจะสูงถึง หนึ่งถึงสิบ ตัน

อัพรูปขึ้นไป โปรโมทขายเลยครับว่า

ในราคาเท่าไหร่จัดส่งอย่างไร

แบบหาพื้นที่เปิดสาธารณะ

ณขณะนี้โมเดลแบบนี้นะครับคุณผู้ชม
ก็มีการพูดถึงอย่างมากครับ

ในการรวบรวมข้าวต่าง

ซึ่งแนวทางแบบนี้ทั้งโมเดลแรก

ก็คือขายแบบออนไลน์โดยตรงเหมือนกัน

ทั้งสองแนวทางแบบนี้มีโอกาส
ที่จะทำให้ราคาข้าวหอมมะลิ

ที่อยู่ที่ตันละ แปดพัน บาทถึง เก้าพัน บาท

ตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท

เจ้าของแนวคิดนี้อาจารย์เดชรัตน์

เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีส่วนต่างที่เกิดขึ้น
ระหว่างราคาต้นทางกับราคาปลายทาง

ก็ ก็จะต้อง อ่า หายไปจำนวนหนึ่งนะครับ

ในต้นทุนค่าข้าวสารจริงๆนะฮะ

ก็อาจจะอยู่ที่ประมาณสัก สิบแปด สิบเก้า บาท

จนมาถึง สามสิบห้าถึงสี่สิบ บาท

สามารถที่จะเข้ามาทำได้นะครับ